ท่านผู้ชมครับตามที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ
สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ จะรู้กันแล้วนะครับว่าศาลเนี่ย ค่ะ
พิพากษาว่าอย่างไรใครฆ่าน้องชมพู่ อืม
คนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย จะโดนไม่โดนแบบไหนอย่างไรนะฮะ
มันก็ออกมาได้ทุกทางนะครับใช่ค่ะรอฟังศาลนะฮะ
สามสิบเอ็ดตุลาคมวันอังคารหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ
อยู่กับเราที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละเพราะว่าเราเกาะติดมาแบบ
ตั้งแต่แรกเนอะ ยังจำกันได้ไหมล่ะคดีเนี้ย
ก็พี่อุ๋ยไปที่ภูเหล็กไฟด้วยใช่ไหมคะ อ่า ขึ้นไปเดินภูเหล็กไฟมาแล้ว
อยู่บ้านกกอกมาอยู่หลายวันค่ะวันนี้สภาพมันเปลี่ยนไปหมดนะฮะ
แต่จะพูดถึงคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบนะฮะ
ในช่วงเวลานั้นนะ นี่หายไปจากบ้านนะครับที่บ้านกกอกนะฮะ
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองห้าหกสาม
ถ้าท่านยังจำได้นะคือเล่นอยู่กับพี่สาวคือน้องสดิ้งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อายุสิบสามปีอยู่แถวหน้าบ้านแล้วอยู่ดีหายไปเลย แล้วก็ไปเจออีกทีก็คือนู่นฮะ
น้องชมพู่เสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟเมื่อสิบสี่พฤษภาคมนะครับ โอ้โหตอนนั้นเนี่ย
คือแทบจะพลิกแผ่นดินหากันอะว่า ใช่ค่ะ คือเรียกว่า เกณฑ์คนทั้งหมู่บ้านมาช่วยกันตามหา ใช่ไหม
หลังจากนั้นพอเจอนี่รองเท้าของน้องเจอศพน้องแล้ว ก็ต้องพลิกแผ่นดินหากันอีกว่า
ตกลงแล้วเนี่ยใครเป็นคนพาเด็กออกไปจากบ้าน กล้องวงจรปิดอะไรก็ไม่มี
คือมันหายากไปหมดนะฮะวันนั้นนี่ลุงพลจำได้ไหมลุงพล เป็นลุงเขยของน้องชมพู่
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังจำชื่อใครได้บ้างอะ ลุงพลป้าแตน ลุงพลป้าแตนพ่อแม่น้องชมพู่
อันนี้เราไม่เรียกชื่อเราเรียกคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ถูกไหม
แม่สาวิตรีพ่ออนามัย น้องสดิ้งมีนาแต ครอบครัวน้องชมพู่ใช่ไหม ใช่ ใช่
แล้วก็คุณปู่ คุณตาคุณตาคุณยาย แล้วคุณตาคุณยาย ใช่ไหมมีโอ๊บ หมอปลาก็ไป
ใช่ไหม หลวงปู่เดือนชัยตอนนี้ศึกแล้ว มีมีเพื่อนชาวบ้านอะเพื่อนบ้านอะ
เยอะแยะไปหมด อะท่านอยู่กับเรานี่แหละ เยอะจริงจริงนะคะ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับทุกผู้ชมครับ เรื่องของคดีเนี่ย
ถ้าเป็นคดีหลักเลยนะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช้เวลาในการทำคดีอยู่เนี่ยโอ้โหนานเป็นปีนะฮะ
พบตร ท่านแถลงปิดคดีเอาไว้ ใช่ค่ะ
ก่อนจะเกษียณด้วยซ้ำเป็นการทิ้งทวนเลยนะฮะ
ตอนนั้นน่ะแล้วก็สรุปคดีว่ามีผู้ต้องหาที่ส่งฟ้อง
สองคนด้วยกันคือป้าแตนกับลุงพล
แตนคือป้าแท้พี่สาวของคุณแม่น้องชมพู่

ระหว่างทางเนี่ยนะฮะก็อย่างที่ทราบ
มีเรื่องของยูทูปเบอร์

หมู่บ้านยูทูบเบอร์ขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะเป็นดาราอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะ

ไปข้างบ้านตอนนั้นลุงพลยังอยู่ที่บ้านกอกอยู่นะที่มุกดาหาร

แล้วปรากฏว่าไปเจอเรื่องของลุกที่ป่าใช่ไหมมีสร้างลานพญานาค
สร้างปู่ปาริจิตใช่ไหมนาคาราช
จนต้องแบบย้ายพญานาคไปอยู่นู่น
บ้านเกิดลุงพลที่สกลนคร
นี่คุณแม่สาวิตรีนะฮะกับลุงพลในตอนนั้นนะ ยังเป็นช่วงเวลาที่เขาก็นี่ยังตามหาน้องชมพู่
เราจะมีสกรูปเรื่องราวของคดีของน้องชมพู่เนี่ย
ค่ะ ตั้งแต่ต้นจนมาถึงปัจจุบันจนเรื่องการสรุปคดีก่อนที่ศาลจะพิพากษา
สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้เลยเรามีทั้งหมดหกตอนด้วยกัน
คือที่ต้องเป็นหกตอนเพราะมันลึกลับซับซ้อนมากนะ
นับตั้งแต่วันที่น้องหายมีเรื่องของการตามหา
เรื่องของการเจอเบาะแสเจอร่างน้อง
ต่างนานาเนี่ย ในเปิดแฟ้มคดีดังหกตอนนี้
อ่าเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูเปิดแฟ้มคดีดังนะ

เอาล่าสุดก่อนละกันเพราะว่าสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้อีกไม่กี่วันนะพี่อุ๋
นับนิ้วคือหกวันเหลือห้าวันครึ่งแล้วกัน
นี่มันจะสี่นี่มันสี่ทุ่มแล้วอ่า
ส่งพิติกิติศักดิ์ไปที่สกลนครบ้านของลุงพล
เพราะว่าลุงพลก็ย้ายมาอยู่ที่สกลนครกับป้าแตนแล้วใช่ไหมคะ

นี่พี่ติมาแล้วที่วังปู่ปาริจิตนะคะที่ตำบลกุฎ
เรือคำอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครนี่ลุงพลใส่เสื้อสีชมพูเห็นไหมคะ

ติไปถึงปุ๊บไม่ต้องเกิดให้เสียเวลา

แตนลุงพลสามสิบเอ็ดตุลานี้แล้วนะ
ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเขาจะนัดฟังคำพิพากษาเนี่ย
จะไปไหมป้าแตนกับลุงพลจะไปไหม
แตนลุงพลบอกไปสิไปแน่นอนอยู่แล้ว

นี่จองที่พักที่มุกดาหารเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ติถามเอาจริงกังวลไหมกับคำตัดสินหรือว่าคำพิพากษาที่จะออกมา

ไม่ว่าสารจะตัดสินว่าตัวเองมีความผิดหรือไม่
ทุกอย่างหลังจากวันนั้นจะปรึกษาทนายความว่าจะดำเนินการต่อไปยังไงบ้าง

ถ้าสารตัดสินว่าป้าแตนกับลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์

จะให้ทนายดำเนินการกับคนที่ทำให้ป้าแตนและลุงพลตกเป็นผู้ต้องหา
ซึ่งมีเป้าหมายในใจแล้วแต่ขอยังไม่บอก
มีความกังวลใจอะไรไหมครับลุง
ก็ทุกอย่างทางทนาย ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านในการสืบ พยานต่าง
ครับก็มันเสร็จสิ้นกระบวนความตรงนั้นแล้วนะครับ
ก็ต้องรอสารท่านพิจารณา
ไม่มีความผิดจะฟ้องกลับใครไหมอะ

แล้วเราก็เตรียมพร้อมในการที่จะถ้าลง
เราก็เตรียมพร้อมที่จะสู้จนถึงที่สุด
ถ้าไม่ลงถ้าโชคดีไม่ลง

มีธงไหมถามตรงๆมีธงไหม

ถ้าพูดถึงเรื่องข้อหาทางคดีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็มีข้อหาร่วมกระทำผิดกับผู้ต้องหานะครับ

ก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ประการที่น่าจะทำให้การชนสูตรพลิกศพ
หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
ส่วนลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
ตอนที่ตามหานี่ถึงขั้นแบบโอ้โหร้องไห้เลยนะ
บนภูเหล็กไฟตอนที่เจอศพน้องชมพู่อะ
คือเป็นคนแรกที่ตามหาอยู่กับตำรวจตลอด
แล้วก็น่าจะเป็นคนแรกของครอบครัวที่เจอร่างน้องชมพู่

เจ็ดกันยายนสองห้าหกสี่อายการจังหวัดมุกดาหาร
สั่งฟ้องลุงพลต่อสารสามข้อหานะฮะ
หนึ่งคือเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล
สองทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย
กระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม
ในบริเวณพบศพก่อนชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ส่วนป้าแตนเนี่ยก็โดนอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้
แล้วทั้งคู่ก็ได้รับการประกันตัวนะฮะ
ลุงพลเนี่ยหลักทรัพย์วงเงินประกันห้าแสนบาท
ป้าแตนหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
และ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ศาลนัดฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้น

แต่ที่แน่จะไม่คุยกับพวกเขาเหล่านี้ก็คงจะไม่ได้นะคะ

แก๊งยูทูบเบอร์ที่ติดตามลุงพลป้าแตนไงคะ
โอ้ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนู้นยังยังอยู่อะ

มาจากปฐุมธานีติดตามลุงพลป้าแตนตั้งแต่ช่วงแรก
จนตอนนี้ผ่านมาสามปีแล้ว
เขายังคงเชื่อมั่นอยู่ว่าลุงพลคือผู้บริสุทธิ์
ตุลาคมนี้ไม่ว่าสารจะตัดสินยังไง
และพร้อมที่จะเคียงข้างลุงพลป้าแตนจนกว่าคดีจะสิ้นสุด

เราก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่าลุงไม่ใช่เป็นผู้กระทำ
ถ้ารู้ว่าลุงเป็นผู้กระทำเนี่ยเราคงไม่มาอยู่กับลุงหรอก
ผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ครับ
เราจะอยู่กันจนกว่าคดีจะสิ้นสุด อะก็ยังคงมีเหล่ายูทูบเบอร์เหนียวแน่นอยู่เพราะเอาจริงๆนะยูทูบเบอร์หลายคนก็มีรายได้ลืมตาอ้าปากได้จากเรื่อง
เรื่องน้องชมพู่เหมือนกันนะ ก็เพราะตามติดชีวิตลุงพลแล้วก็ไปตามความเคลื่อนไหวที่บ้านกกอกนี่แหละ กลายเป็นคอนเทนต์ที่เป็นเทรนด์ไปเลยในช่วงนั้นนะคะ ส่วนบรรยากาศที่วังปู่ปาริจิตลานพญานาคที่ลุงพลสร้างเนี่ยที่ย้ายมาจากกกอกที่ว่ามีประเด็นเรื่องรุกพื้นที่ป่าใช่ไหมคะ นี่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ครับ อ่า

บนเนื้อที่ประมาณแปดไร่ที่บ้านลุงพลในจังหวัดสกลนครค่ะ
ลานพญานาคเนี่ยก็จะมีสารพระภูมิ
มีพระพรมแล้วก็เจ้าแม่โสระพี
แต่ว่าวันนี้ค่อนข้างจะเงียบเหงาเลยนะคะ

ก็มีแค่กลุ่มยูทูบเบอร์ประจำการอยู่
ส่วนช่วงเย็นก็มีกลุ่มนางรำมาฟ้อนถวายปู่ปาริจิตด้วยนี่ค่ะ
ตุลาคมนี้ลุงพลบอกว่าเดี๋ยวจะทำพิธีขอพรปู่ปาริจิต
แล้วก็จะเตรียมตัวเตรียมใจไปฟังคำพิพากษาค่ะ
อีกคนนึงที่เขาลงพื้นที่บ่อยมากนะ
ตอนช่วงข่าวน้องชมพู่ไปบ้านกกอกแบบก็คือติ
พี่ติไปเอ๊ะไปแล้ว ใช่ไหม ไปจนไปจนได้เมียมา ไปจนมีเมียติ

แล้วทำไมมิ้นให้ติไปสกลนคร ทำไมไม่ให้ไปกกอก มุกดาหาร

ใช่เขาก็คุ้นเคยกัน
ก็จะสามารถก็คือแหล่งข่าวหมายอยู่ที่ไหนยังไง

ผู้สื่อข่าวของเราอีกคนนึงนะฮะ

บ้านกกอกตะมนต์กกตูมอำเภอดงหลวง

คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ญาติพี่น้องคุณตาคุณยายอยู่ที่นี่

วันนี้มันก็เปลี่ยนไปนะสามปีกว่า
ตอนที่ผมไปเนี่ยก็เหมือนกับโอ้โหหมู่บ้านชนบทแบบดีนี่เอง

วันนี้บ้านแต่ละหลังเนี่ย คือเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด

ร้านคงร้านค้ามีกล้องวงจรปิด
บางบ้านนี่ทำเป็นเหมือนกับโฮมสเตย์หรือว่ารีสอร์ทเล็กเลยนะน้องมิ้น
เผื่อใครอยากมาดูภูเหล็กไฟอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะไม่ใช่แค่มีนักท่องเที่ยวไม่ใช่แค่มียูทูบเบอร์นะ

อยากไปขึ้นภูเหล็กไฟอยากไปดูบ้านกอก
ตอนที่เป็นข่าวตอนนั้นนะฮะ คุณแม่น้องชมพู่เองก็นอกจากทำสวนทำไร่แล้วนะครับ
ทุกผู้ชมครับก็ยังมีเรื่องของขายของออนไลน์ด้วย
ถ้ายังจำกันได้นะครับอ่านี่นะฮะ วันนี้นะฮะ
คุณพ่ออนามัยคุณแม่สาวิตรีวงศรีชาคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
วันนี้ก็เข้าสวนยางพารานะฮะไปเก็บขี้ยางนะครับ
คุณแม่ก็บอกกับเรานะครับบอกว่านอกจากอาชีพขายผ้าไหมนะครับ
ที่ขายทางออนไลน์แล้วเนี่ยแต่ปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่า
การค้าการขายมันก็เงียบไปนะครับครอบครัวก็มีสวนยางพารา
ปลูกเอาไว้นานหลายปีแล้วนะฮะถึงฤดูกรีดยางก็มาช่วยกันกรีดยาง
เก็บขี้ยางนะครับกรีดเสร็จก็ช่วยกันเก็บเนี่ยฮะเอาไปขายนะฮะ
เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ ทางอีสานทางมุกดาหารเขาก็ปลูกยางเหมือนกัน
นี่นะนี่ก้อนยางนี่เห็นไหมฮะนี่คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าการเข้าสวน
ก็เหมือนกับการได้กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมแบบเก่านะฮะก็ทำให้สบายใจนะครับ
ใกล้ถึงวันพิพากษาสามสิบเอ็ดตุลาคมวันตัดสินคดีของลูกสาว
มันก็เป็นวันสำคัญของครอบครัวเป็นวันที่ครอบครัวเนี่ยรอคอยฟังมาตลอด
ตอนนี้แม่บอกยังไม่คิดอะไรมากนะก็พยายามทำใจให้อยู่ในความสบายมากกว่า
เพราะยังเชื่อว่าความยุติธรรมมีอยู่จริงคำพิพากษาที่จะออกมาไม่ว่าผลจะออกมาในทางไหน
ทางครอบครัวของน้องชมพู่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าขอน้องรับในคำตัดสินของศาล
แต่ยังเชื่อเสมอว่าสุดท้ายแล้วคนร้ายต้องได้รับโทษกับสิ่งที่ทำลงไปอย่างแน่นอน
โดยทางครอบครัวยังไงจะขอต่อสู้คดีให้ถึงที่สุดเพื่อให้น้องชมพู่ได้รับความยุติธรรม
สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้อันนี้คือศาลชั้นต้นนะ การอ่านคำพิพากษาครั้งแรกเลย ค่ะ
ผลจะออกมาทางไหนท่านก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าผู้ที่เขามี ผลออกมาในทางตรงหรือทางอ้อม
จะอุทธรณ์ไม่อุทธรณ์ต่อหรือไม่ด้วยนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับ
ใกล้ตัดสินคดีอีกไม่กี่วันนะฮะคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
นี่วันนี้ก็ไปทำบุญให้กับน้องชมพู่นะครับ ก็เก็บกระดูกเอาไว้ที่ตรงนี้นะครับ
ที่วัดแถวบ้านนะฮะคุณพ่อคุณแม่บอกก็มาทุกวันสำคัญทางศาสนานั่นแหละ
วันเกิดน้องชมพู่ด้วยที่สถูปในวัดถ้ำภูผาภูผาแอกนะฮะก็มาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
หลังจากตัดสินคดีแล้วนะฮะสามสิบเอ็ดตุลาคม
จากนั้นยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้ จะจัดงานทำบุญใหญ่ให้กับน้องชมพู่นะครับ
เพราะจะตรงกับช่วงที่หมู่บ้านเนี่ยมีงานบุญประจำปีของหมู่บ้านด้วยนะฮะ
ให้ดูความเคลื่อนไหวสองจุดตรงนี้ก่อนนะครับ
จากวันนี้จนถึง สามสิบ ตุลาคมเชื่อว่าหลายคนรอติดตามจริงๆนะ